ต่อกันที่อีกหนึ่งคุณพ่อแล้วกันนะคะคนนี้ค่ะคุณสอนรามเทพิทักษ์นะคะ

คุณรับงานไปเลยลุยไปเลยเจ็ดวันเต็ม
ไม่มีพักเลยนะคะเมื่อเช้าค่ะก็บวงสวงละครเรื่องใหม่นะคะ
พี่หนุ่มค่ะก็เปิดใจถึงเรื่องที่ชาวเน็ตนั้นติติงว่า
คุณหนุ่มคุณไปกีดกันอดีตภรรยาคุณติ๊กไม่ให้เจอลูกสาวน้องวีจิหรือเปล่า

ค่ะพี่หนุ่มก็บอกว่าที่ผ่านมาคุณติ๊กนั้นได้ร้องผ่านมูลนิธิเนี่ยต่างถึงสองครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกเนี่ยนะที่ไม่ให้เจอเนี่ยเพราะว่าสถานที่เนี่ยไม่ปลอดภัยจริง
และครั้งที่สองที่พี่หนุ่มค่ะได้ไปดูสถานที่ด้วยตัวเองแล้วก็ตกลงว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ติ๊กนะได้เจอกับลูกสักทีค่ะ
แต่ไม่สามารถบอกนักข่าวได้ว่าเป็นที่ไหนนะคะซึ่งหลังจากนี้ค่ะก็จะให้คุณติ๊กเนี่ยเจอลูกเดือนละสองครั้ง
ส่วนสิทธิ์ขาดในการเลี้ยงดูค่าเล่าเรียนทั้งหมดของวีจินั้นเป็นของพี่หนุ่มเพียงผู้เดียวค่ะ
แล้วก็ได้เขียนเป็นหลักฐานไว้แนบท้ายใบหย่านะ
พร้อมย้ำว่าพี่หนุ่มกับคุณติ๊กนั้นจบกันแล้วไม่มีวันหวนกลับเป็นเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
ก็อยากจะชี้แจงให้ทราบว่าคือผมเนี่ยไม่ได้กีดกันให้คุณติ๊กพบลูก
ส่วนเรื่อง หนี้หรือว่าเรื่องการเคลียร์หนี้ของคุณติ๊ก ไม่ว่าคุณติ๊กจะเคลียร์หนี้หมดแล้วหรือเคลียร์หนี้ไม่หมด
ผมก็ให้พบลูกคุณติ๊กเองก็ไปประสานกับมูลนิธิมูลนิธิหนึ่ง
ซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมาผมเพิ่งจะไปดูที่สถานที่มานะครับ
ผมก็เห็นว่ามันเป็นสถานที่กลาง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลและของทางภาครัฐ
เพราะฉะนั้นคุณติ๊กก็จะได้พบลูก พรุ่งนี้อาจจะให้เจอในระยะแรกคือเดือนละสองครั้งก่อน
ค่าเทอมค่าเล่าเรียนค่าเลี้ยงดูค่าดูแลทุกอย่าง อยู่ในความรับผิดชอบของผมแต่เพียงผู้เดียว
ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยจบแล้ว มันมันมันไม่มีทางจะย้อนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
ค่ะ ถือว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ที่ชัดเจนมาก
ใช่จะบอกว่าของพี่หนุ่มนี่เคลียร์มากเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็นี่นะสังเกตได้แต่สองกรณีคุณไม้คุณหนุ่ม
เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งค่อยกันไป